วันสุดท้ายเนี่ยวันก่อนนะคะไปเจอเลยค่ะ

ล่าสุดนะคะควงกันมาเล่นคอนเสิร์ตที่ฟาร์มเฟส

บอกเลยคุณผู้ชมคู่นี้ไปไหนก็ฮาที่นั่นค่ะ

กับโอ้โหโชว์ร้องเพลงเขาก็สุดยอดนะคะ
โอซานีนะคะเปิดใจว่าทุกวันนี้เจอกันหนึ่งเดือน

นั่งเมาส์มอยกันเยอะมากจริงค่ะ
ไหนจะงานโชว์งานร้องเพลงนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เจ้าภาพเขาชอบแบบจ้างแบบแพ็คคู่

แล้วก็บางลุคก็มีเซ็กซี่ด้วยอะไรอย่างนี้คุณผู้ชม
ส่งทันกันอะ จริงนะคะคือเลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยสนิทกันกว่าเดิมค่ะ
แต่ถามว่าจะข้ามเส้นเพื่อนสนิทนะคะเหมือนคู่นายใบเฟิร์นหรือเปล่า
โอ้กระแสกำลังมา นางบอกเลยบ่ได้เออมันอยู่กันมานานคุณผู้ชม ได้เปล่า
เชื่อไหมโอซาเนียน่ะเขาเคยร้องเพลงกลางคืนด้วยกันตั้งแต่สมัยแบบเปิดผับที่อาซีเอ
สิบปีแล้วอะ โอ้โนเวย์คุณผู้ชมนะคะมันซี้กันมากนะคะ เคยเจอคู่นี้
ถามว่ารู้ใจกันขนาดไหนรู้ไส้รู้พุงกันแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เยอะมากค่ะเห็นทั้งคู่เพื่อนเยอะค่ะเอาแต่เอาจริงค่ะโอ๊ตซานิบอกว่า
ไม่มีใครอยู่ด้วยได้ค่ะสุดท้ายค่ะด้วยความอายุมากขึ้นค่ะโอ๊ตเลยปรึกษาซานินะคะว่า
อะเดี๋ยวฉันจะซื้อบ้านหลังใหม่ ย้ายมาอยู่ข้างๆเธอซะเลยอะเอาจะเป็นยังไง
ไปฟังโอ๊ตสานีกันเลยค่ะ อายุมันใกล้

คมนี่แล้วไปตรงอื่นไม่มีใครเอา แล้วก็ต้องวนกลับมาว่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าทิ้งกูนะนี้เออ ความลับร้อยเปอร์เซ็นต์คือรู้กันเท่าไหร่อะ ร้อยห้าสิบ จริง จริงก็รู้ไส้รู้พุงนะรู้ไส้รู้พุงแต่แต่ว่าแต่ว่าพวกเราอะมันมันจะเป็นพวกที่แบบไม่ค่อยปรึกษากัน เราจะไม่ก้าวก่ายพื้นที่ส่วนตัวของกันและกัน ก็คือว่าถ้าเพื่อนเดินมาเสร็จปุ๊บเห็นอาการอย่างเช่นเอ๊ะทำไม

รู้ไส้รู้พุงอย่างที่บอก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ค่ะ เอาจริง นะคุณผู้ชมดูคู่นี้เรารู้สึกได้ถึงแบบพลังenergy พลังบวกต่างๆ ดูแล้วแบบมันรู้สึกสดชื่นกระปี้กระเป๋าถูกต้องเลยอยาก โ อ้ กระปี้กระเป๋า